คือแต่ว่าก่อนหน้านี้ย่ามันไม่ขึ้นรกขนาดนี้ช่วงนี้ฝนตกนะฮะ
ขณะที่ลุงพลเองนะครับก็เดินทางขึ้นไปกับทีมด้วยทีมหมอปลาเนี่ยนะฮะ เพื่อจริงๆ
แล้วลุงพลจะไปเก็บเห็ดนะครับก็ได้ใช้ไม้ไผ่ชี้ให้หมอปลาดูบอกว่า
น้องชมพู่เสียชีวิตอยู่ในลักษณะใดนอนแบบไหนนะฮะ
ส่วนความเชื่อเรื่องศัยศาสตร์ที่บอกว่าน้องชมพู่ถูกสะกดวิญญาณไว้นั้นนะฮะ
หมอปลาบอกไม่มีหรอกเพราะวิญญาณน้องเป็นจิตที่บริสุทธิ์
และวิญญาณน้องก็ไม่ได้ไปเข้าสิงร่างทรงองค์เจ้า
ใครก็ตามที่มาตรงนี้วิญญาณน้องไม่ได้ไปเข้าสิงแน่นอน
อันนี้เป็นสิ่งที่หมอปลาเปิดเผยมานะฮะ
หลังจากที่หมอปลาได้เดินลงจากเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แม่ของน้องชมพู่นะฮะก็พอดีว่ากลับมาจากการสอบปากคำ
กับตำรวจพอดีพอดี ก็เลยได้เจอกับหมอปลา
หมอปลาก็บอกกับแม่ของน้องชมพู่บอกว่าแม่สบายใจได้นะ
วันนี้ผมได้ขึ้นเขาเพื่อพิสูจน์แล้ว
ไม่มีดวงวิญญาณดวงไหนถูกผีหรือมนต์ดำขังไว้ทั้งสิ้น

มีผีหรือมีคนเล่นของเอามนต์ดำมานะฮะ
มีชายที่แปลงร่างเป็นงูยักษ์เป็นอะไรแมงป่องเป็นอะไรนั่นน่ะ
เขาบอกว่าคนร้ายที่ฆ่าน้องชมพู่สะกดวิญญาณไว้

เป็นสัตว์ร้ายที่คอยเฝ้าวิญญาณไว้ตรงนั้นอะไรเนี่ยนะฮะ
ที่หมอผีร่างทรงหรือแม้แต่พระสงฆ์เอง
ที่มาแสดงอภินิหารต่าง
บอกว่าน้องถูกวิญญาณร้ายสะกดไว้
หรือบางคนก็อ้างว่าน้องมาเข้าสิงบ้างล่ะ
หรือถูกเจ้าป่าเจ้าเขาลงโทษบ้างล่ะ
หมอปลาบอกว่าไร้สาระมาก
คนที่ทำร้ายน้องคือคนไม่ใช่เจ้าป่าเจ้าเขา
ดังนั้นขออย่าให้แม่เป็นกังวลเลย
ตอนนี้ดวงวิญญาณของน้องไปสู่สุขติแล้วฮะ
ฟังเสียงหมอปลาคุยกับคุณแม่หน่อยครับ
ของน้องคืออะไรร้อยเจ็ดสิบเซนมันไม่มีซึ่งเด็กสามขวบเนี่ยขอโทษวุฒิทางปัญญามันจะไม่เกิดขึ้น
เด็กพวกนี้คือกูได้กินกูได้ขี้กูได้นอน

หน้าตารูปใคร น้องไม่รู้หรอกครับ
หมอปลานะฮะก็เนี่ยครับ
สรุปนะว่าการเดินทางมาที่บ้านกกอกมาพื้นที่ที่พบศพน้องชมพู่
หมอปลาไม่มีอาการใดเลยที่ผิดปกตินะฮะ
แต่ก็กระซิบบอกคุณกิติศักดิ์ทีมข่าวของเรา
บอกว่าสัมผัสได้ถึงวิญญาณของน้องชมพู่ได้บริเวณบ้านหลังหนึ่ง
ที่หมอปลาได้เดินผ่านไปในทางนะครับ
ซึ่งหมอปลาเดินผ่านบ้านทั้งหมดสี่หลัง
แล้วดูสิภาพหมอปลากระซิบบอกคุณกิติศักดิ์
คุณกิติศักดิ์ก็ให้คำมั่นกับหมอปลาบอกว่าก็รายงานไม่ได้

ใช่ล็อตนี้คุณกิติศักดิ์บอกรายงานไม่ได้จริง
ไม่แต่ก็อย่างที่บอกแหละมันอาจจะส่งผลกระทบกับรูปคดีไง

เดี๋ยวถ้ารายงานไปไปปรักปรำเขาอีก
เขาฟ้องมาหมินประมาทจะแย่

นะฮะหมอปลาเนี่ยก็พูดเหมือนกันเลย
บอกว่าถ้าเราบอกหรือว่าคุณกิติศักดิ์
นายเนี่ยถ้าเรากระซิบนายแล้วนายไปบอกคนอื่นนะ
นายเอาไปทำข่าวมันจะเป็นการปรักปรำคนอื่นไป
ขอให้เป็นหน้าที่ของตำรวจเชื่อว่าตำรวจจับคนร้ายได้แน่นอน
แต่ประเด็นสำคัญที่หมอปลาสัมผัสได้คือ
วิญญาณของน้องชมพู่ไปสู่สุขติแล้ว
แล้วก็ไม่มีวิญญาณร้ายหรือว่าผีสางอะไร
สะกดวิญญาณของน้องชมพู่กักขังวิญญาณไว้
อยู่ตรงจุดที่พบศพนี้นะโอเคไหมฮะ
ความคืบหน้าสำหรับเรื่องของน้องชมพู่
เพราะมันมีทั้งเรื่องของคดีเรื่องของความเชื่อ
เอาจริงเรื่องของรูปคดีเนี่ยงวดพอสมควรแล้ว